เรื่องนี้ก็ต้องฝากผู้มีอำนาจผู้บังคับใช้กฎหมายตามตัวให้หน่อยค่ะ
คือมีวัยรุ่นสามคนเขานั่งอยู่ในปั๊มน้ำมัน

อยู่มีมอเตอร์ไซค์สองคันขี่เข้ามา
มีวัยรุ่นซ้อนท้ายกันมารวมทั้งหมดสี่คนนะคะ

แล้วคุณดูคนที่ใส่หมวกกันน็อกสีดำเสื้อดำทางขวานะมือขวาถือดาบยาวมือซ้ายมีปืนนะคุณ
คืออาวุธครบมือมากเนี่ยเมื่อสักครู่นี้คือเอาโทรศัพท์มือถือไป
แล้วก็เอากระเป๋าสตางค์เข้าไปจากนั้นเดินไปทำท่าเหมือนว่า
เหมือนจะเหมือนจะเหมือนจะไปแล้วนะ มีการย้อนกลับมานี่นี่เห็นไหม ลง มาย้อนกลับมาอีกยังไม่พอนี่นี่ย้อนกลับไปแล้ว
เอาอาวุธไปชี้เขาแล้วทำไมรู้ไหมคุณกระชากสร้อยเขาไปอีก
แล้วตัวเองค่อยเดินไปขึ้นเนี่ยเพื่อนก็จอดรอแบบชิวเลยเหมือนเพื่อนลงไปซื้อของอย่างนั้นนะคะ
แล้วก็รอจนคนใส่หมวกกันน็อกสีดำเนี่ยไปกระชากสร้อยเนี่ยเห็นไหมไหมเนี่ยจังหวะเนี้ยน่ะดูสิ
ดึงอย่างนั้นเลยอะเก็บของเก็บของเดินชิว
ซึ่งในปั๊มก็มีคนอยู่นะสว่างด้วยนะ แต่ทั้งมีดทั้งปืนเต็มมือขนาดนี้อะ

เนี่ยค่ะประเด็นก็คือว่าไปแจ้งความ

ที่ซอยสแกงามสิบสี่ย่านพระรามสองใช่ไหม
หนึ่งในหนึ่งในกลุ่มสามคนที่อยู่ในในคลิปนี้แหละ
เขาบอกว่าเขาไปแจ้งความที่ตำรวจท่าข้ามแล้ว
ตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนร้ายหมดแล้ว
เป็นแก๊งวัยรุ่นเด็กแว้นที่ชอบมาแข่งรถกันบนย่านพระรามสองนี่แหละ

เขาก็เลยขออาศัยพลังโซเชียลก็แล้วกัน
ที่นำคลิปมาโพสต์เนี่ยหนึ่งอยากจะเตือนเลยว่าในปั๊มน้ำมันที่สว่างโร่ขนาดเนี้ย
ก็ไม่ปลอดภัยคุณอาจจะถูกปล้นทรัพย์ได้
ช่วยตามให้หน่อยสิพลังโซเชียลเนี่ยมันยิ่งใหญ่นะ
คือปกติคนที่ขับรถข้ามจังหวัดคิดว่า
นี่แหละเป็นที่ที่ปลอดภัยมักจะไปจอดรถนอน
เพราะฉะนั้นดูข่าวนี้แล้วเนี่ยนะคะ

อันนี้มันตีสามเนอะที่เกิดเหตุนะครับ

ระวังใครจะไปขับรถตรงไหนก็ดูซ้ายดูขวาด้วย

ดื่นอยู่บ้านดีกว่าเนอะบ้านเมืองมีขื่อมีแปรนะ
มีใช่ไหมคะ มีสิครับ